คุณผู้ชมมันมีทั้งเรื่องสนุกเรื่องยิ้มเรื่องดราม่าเกิดขึ้น
แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อไปนี้ดราม่าหนักมากคุณผู้ชม
กับเหตุการณ์ที่หนุ่มคนหนึ่งเขาไปเกณฑหารแล้วก็จับได้ใบแดง
จับได้ปุ๊บร้องไห้แทบขาดใจ
แล้วพูดขึ้นมาบอกว่าถ้าผมไปเป็นทหารแล้วใครจะดูแลยาย
คือหนุ่มคนนี้เขาอยู่กับยายสองคนพ่อแม่ทิ้งไปตั้งแต่เด็กคุณผู้ชม
รายได้วันหนึ่งเพียงสามร้อยบาทถ้าเกิดว่าเขาไม่อยู่แล้วยายจะอยู่อย่างไร

เข่าอ่อนเมื่อรู้ว่าตัวเองจับได้ใบแดงต้องไปเกณฑ์ทหาร แล้วก็ร้องไห้โฮออกมาขณะที่ไปยื่นเอกสารรายงานตัวก็ยังคงก้มหน้าร้องไห้ร้องห่มตลอดเวลาเสียงดังมากนะครับ
คลิปนี้เนี่ยนะทหารประจำหน่วยคัดเลือกทหารกองเกินสัตหีบเขานำไปโพสต์ข้อความเขียนว่า คนนี้พีคสุดตั้งแต่คัดเลือกทหาร
น้องคนนี้ร้องไห้หนักมากหลายคนเห็นก็ขำบ้างหัวเราะบ้าง
แต่ใครจะรู้บ้างว่าที่เขาร้องไห้เนี่ยมันเพราะอะไร
มันมีอะไรมากกว่าความเสียใจที่จับได้ใบแดงหรือเปล่า
เขาเล่าต่อนะฮะบอกว่าผมเห็นอาการของน้องคนนี้ตั้งแต่จับได้ใบแดงแล้ว
เดินไปยื่นเอกสารก็ร้องไห้ไม่หยุดมีพี่ทหารคอยฮิ้วปีกพยุงมาตลอด
ต่างจากคนอื่นที่ไม่ค่อยแสดงอาการเท่าไหร่
ตอนแรกผมจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเล่นแต่พอได้เห็นอาการน้องแล้ว
น้องเขาไม่ได้เล่นแน่ๆนะครับ ระหว่างที่น้องนั่งที่โต๊ะยื่นเอกสาร ก็ให้เจ้าหน้าที่เขต
น้องเองก็ยังร้องไห้ไม่หยุดจนผมต้องเข้าไปปลอบใจและถามถ่ายอาการ
น้องบอกแบบนี้ทำไมต้องเป็นผมที่โดนด้วยคนอื่นที่ไม่มีภาระทำไมไม่โดน
ทหารก็เลยถามกลับไปว่าน้องมีภาระอะไรอยู่ตอบมาสิ
น้องก็บอกว่าผมต้องเลี้ยงดูยายผมอยู่กับยายสองคนพ่อแม่ทิ้งไปตั้งแต่เด็ก
ถ้าผมไปแล้วใครจะดูแลแก แกป่วยเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
แกบอกว่าเองอย่าทิ้งยายไปนะเองต้องกลับมาอยู่กับยายยายมีเองเพียงคนเดียว
ผมได้ยินแล้วผมพูดไม่ออกมันเป็นอะไรที่แย่จริงได้แค่ปลอบใจและยืนคุยกับน้องอยู่พักใหญ่
อันนี้ทหารเล่าให้ฟังแล้วดูภาพเหตุการณ์คือร้องไห้แบบไม่หยุดเลยคุณผู้ชม
คือเขาก็แบบเป็นห่วงยายนะหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปประมาณสักสิบเจ็ดชั่วโมงนะฮะ
มีคนไปดูสองล้านหนึ่งแสนครั้งรวมทั้งมีผู้ใหญ่ในวงการทหารไปดูด้วยคุณผู้ชม
เพราะว่าในเฟซบุ๊คของกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือว่าคอสชก็โพสต์ข้อความเอาไว้
บอกว่าทหารและศัษฎีลงพื้นที่ไปคุยกับครอบครัวของน้องคนนี้แล้วครับ
ที่บ้านในชุมชนย่านภาษีเจริญกรุงเทพมหานครก็เข้าไปสักถามข้อมูลความเป็นไป
แล้วก็บอกว่าจะดูแลยายแทนน้องเองอะไปฟังเสียงในการพูดคุยของทหารกันหน่อยครับ ได้ใบแดงวันนั้นที่ว่าร้องไห้เนี่ยมันเกิดเกิดจากอะไร เพราะว่ามัน มีความคิดครับ คิดที่ว่าจะเอายังไงต่อไป จะทำยังไงเพราะไม่มีใครให้ปรึกษาเลย ญาติก็ไม่มีใครไปเลย แล้วความคิดมันจุอยู่คนเดียวก็เลย เสียใจ
ต้องตอบออกไปว่า โดนก็โดน แล้วพอโดนปั๊บสมองคิดมาขึ้นมาว่า
ยายจะอยู่ยังไง เป็นห่วงที่บ้าน แล้วครอบครัวอยู่ไงเพราะแกเพิ่งหายไง
แล้วแกต้องไปขายของคนเดียวอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครเอา แล้วจะทำยังไง
แล้วถ้าเราไปคนนึงแล้วจะอยู่กันยังไงในความคิดที่มันคือมันน็อกขึ้นมาเลยอะ
น็อกขึ้นมาทันทีคือแบบไม่เอาอะไรแล้วอะ คือเครียดไปเลย โอเค แล้วตอนนี้ถามนิด

ก็จิตใจก็ ตั้งหลักได้แล้วเพราะมีงานคือรู้ว่าเก็บเงินให้เขาได้

คิดว่าแล้วถึงเวลาหนึ่งพฤศจิกา ก็ต้องไปครับทำหน้าที่
ตั้งใจนะนะครับ เดี๋ยวคุณยาย
พอไปคุยก็เริ่มทำใจได้เริ่มเรียกสติกลับมาได้แล้วนะฮะ
จริงก่อนหน้านี้นายศักดิ์ฤทธิ์เคยทำงานอยู่ที่สำนักพระราชวังด้วยครับ
แต่ว่าถูกให้ออกเพราะว่าเขายังไม่ผ่านการเกณฑ์ทหาร
ปัจจุบันก็ไม่ได้เรียนหนังสือเนื่องจากว่าไม่มีเงินนะฮะ

ส่วนความเป็นอยู่และรายได้ของครอบครัว
นายศักดิ์ฤทธิ์มีรายได้จากการรับจ้างบริษัทอุปกรณ์ไฟฟ้าวันละประมาณสามร้อย
ส่วนป้ากับยายก็ช่วยกันร้อยพวงมาลัยขาย
แล้วก็ให้ยายไปขายหน้าร้านสะดวกซื้อที่วัดนาคปรกซอยเพชรเกษม๒๓
รายได้ของยายวันหนึ่งก็ประมาณสองร้อยบาท
ด้านพันเอกวินไทยสุวารีโคศกองทัพบกก็โพสต์ข้อความเช่นเดียวกันบอกว่า
รั้วครอบครัวทหารยุคปัจจุบันให้ความสำคัญกับทหารทุกคนเสมือนญาติ

หากมีภาระทางราชการหรือภาระทางครอบครัวจะมีเพื่อนทหารและผู้บังคับบัญชาไปร่วมกันดูแล
หรือบางกรณีทางหน่วยสามารถพิจารณาเสนอขอใช้ระเบียบการขอลาดูแลบุพการีได้ถ้าจำเป็นจริงๆ
เป็นภาพที่น่าประทับใจนะทหารเขาเห็นเขาลงไปดูไปถามในครอบครัวเป็นยังไง
แล้วก็ไปถามสารทุกข์สุขดิบอันนี้ภาพนี้ดีมากนะฮะ
ก็ให้เกิดกับทุกครอบครัวที่เขามีปัญหาจริงๆช่วยกันดูแลจริงๆคือ หลักๆแล้วตอนนี้ก็ต้องดูแลเรื่องของปากท้องประชาชนนั่นแหละ นะคะถูกต้องถูกต้อง ครับ อืม
ก็ต้องย้อนกลับไปเรื่องของเศรษฐกิจต้องช่วยกันแก้ด้วย